เร็วขนาดนี้ก็มองยากนะครับเพราะว่าลักษณะของการเคลื่อนตัวที่มันช้าลง ระยะทางที่สุราษฎร์
แต่เข้าใจว่าในคืนนี้นะฮะในคืนนี้วันที่สี่นี้จะน่าจะขยับ
สุราษฎร์ธานีผมหมายถึงเขตสุราษฎร์นะฮะไม่ได้หมายถึงที่อำเภอเมือง
อาจจะขยับเข้าไปในบริเวณเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่ง
บริเวณรอบๆนอก ก็ยังอาจจะทำให้เกิดความ อะไรนะมีฝนตกหนักฝนตกหนักต่อเนื่องได้
เวลานี้อาจจะคำนวณลำบากแต่ว่าในคืนนี้คงเข้าไปถึงครับ
ตัวมวลน้ำในตัวในตัวของมันเองเนี่ยยังมากอยู่
เพราะฉะนั้นการการตกของฝนเนี่ยก็อาจจะทำให้ มีปริมาณขึ้นไปได้ถึงร้อยสองร้อยได้เหมือนกันอยู่ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรายังคงเกาะติดกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่พื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย
ก็จะเห็นได้ว่าจะมีการรายงานอย่างต่อเนื่องนะคะ
เอาอย่างนี้รายการของเราเนี่ยจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมวันนี้ถึงเกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่าถ้าก่อนหน้านี้เวลาเราพูดถึงภาคใต้น้ำท่วม

หรือว่าเราเห็นภาคใต้ฝนตกหนักพายุเข้าบ้านเรือนเสียหายประชาชนเดือดร้อน
เราจะได้รายงานข่าวกันตอนที่เกิดแล้วนะคะ
ถามว่าอ้าวข่าวก่อนหน้านั้นก็มีการเตือนอ้าวถูกต้องค่ะคุณผู้ชม
แต่เราจะไม่เห็นลักษณะการเตือนในระดับนี้มากนักนะคะ
ฉันยังนึกไม่ออกเลยด้วยซ้ำว่าเราเคยรายงานข่าวการเตือน
ก่อนเกิดเหตุมากขนาดนี้ในรอบไหนนะคะ
ทีนี้พอย้อนเข้าไปดูในรายละเอียดของสิ่งที่จะเกิดขึ้น

มีขนาดระยะเวลาการเกิดช่วงเวลาที่เกิดตอนนี้
ความเสียหายที่คาดว่าจะเกิดขึ้นอันนี้มีความสำคัญทั้งหมดเลย
นี่ถึงเป็นที่มาว่าทำไมปลาบึกถึงสำคัญมากในการรายงานรอบนี้นะคะ
ข่าวค่อนข้างจะน่าตกใจตรงที่ว่ามีการอพยพคนออกจากพื้นที่
คนที่อยู่ในพื้นที่แท่นขุดเจาะก็ออกนะคะเตือนเรือประมงนะคะ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้คนที่อยู่เป็นนักท่องเที่ยวมาชั่วครั้งชั่วคราวก็ต้องรู้ข่าวนี้ด้วย
มีอลละหมานบ้างบางที่ตามที่คุณผู้ชมได้ทราบ
มีสูญเสียเช่นกันนะคะคุณผู้ชมแต่ก็นับว่ายังสูญเสียน้อยนะคะ

วันนี้คนที่จะอธิบายให้เราฟังเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่ต้องทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
จริงหลายหน่วยงานนะคะแล้วก็คนที่โดนโทรศัพท์ถามเยอะที่สุดก็คือกรมอุตุนิยมวิทยา
บอกคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะว่าประกาศฉบับล่าสุดเป็นฉบับที่สิบเก้านะคะ ฉบับที่สิบ
เมื่อเวลาห้าโมงเย็นนะคะแล้วก็ประกาศเมื่อห้าโมงสี่สิบห้าของวันนี้นะคะวันที่สี่
ก็พูดถึงพายุโซนร้อนปลาบึกนะคะบอกว่าศูนย์กลางณเวลาห้าโมงเย็นนะคะอยู่ที่อำเภอ ช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ

พายุที่ว่านี้เนี่ยนะคะจะเข้าปกคลุมสุราษฎร์ธานีในระยะต่อไป และคำเตือนก็จะเป็นในลักษณะชุดเดิมจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยนะคะวันที่สี่
สตูนส่วนการเตือนของวันที่ห้าฝนจะตกหนักถึงหนักมาก
แล้วก็ลมกระโชกแรงด้วยก็จะเป็นที่จะกินเข้าไปที่เพชรบุรีด้วยนะคะ
ประจวบคิริขันชุมพรสุราชนครศรีธรรมราชพัทลุง
ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูนนะคะ
แล้วคำเตือนเรื่องของการงดเดินเรือคือถึงวันที่ห้านะคะคุณผู้ชม

เลขาธิการสำนักงานทรัพยากร
น้ำแห่งชาติดรสมเกียจประจำวงสวัสดีค่ะ

ทีนี้คุณผู้ชมอาจจะยังไม่คุ้นสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
เป็นสำนักงานเกิดใหม่แต่คนเก่า ครับ
แต่คนเก่าคือแยกออกมาเมื่อปีที่แล้ว

อะดิฉันเชิญดรสมเกียรติมาเพื่อที่จะถามว่าเอาอย่างนี้ค่ะ
ประเมินสถานการณ์จากทุกหน่วยงานที่รายงานมาที่สธนช.

ก็ยังครับเพราะว่าเซ็นเตอร์หรือว่าจุดศูนย์กลางของพายุ

แม้ว่าน้ำ ฝนจะตกผ่านไปแล้วก็ตาม
แต่สิ่งที่เราต้องประเมินต่อไปก็คือ
เมื่อเป็นน้ำที่อยู่บนผิวดิน
ไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำในคลองในแม่น้ำต่างๆ
มันจะไหลมาภายใน หนึ่งถึงสอง วัน
เขาก็ปล่อยเขาก็พร่องรอแล้วนี่ฮะ

หลายคนคงจำได้ใช่ไหมครับที่เขื่อนแก่งกระจาน
เป็นตัวชี้ตัวหนึ่งว่าเมื่อมีฝนตกต่อเนื่องซ้ำแล้ว

หากว่าน้ำล้นเขื่อนล้นอ่างขึ้นมา
จะเกิดอันตรายมาก คราวนี้หลายฝ่ายอืม
เมื่อจับตาดูแล้วว่าพายุจะมาปั๊บเนี่ย
รัฐบาลเองสั่งกำชับชัดเจนว่า
ต้องเตรียมการในเชิงป้องกันให้มากกว่าแก้ไข
นั่นก็หมายความว่าเรายอมที่จะพร่องน้ำ
แต่การพร่องน้ำไม่ได้หมายความว่าพร่องแล้วปั๊บน้ำจะหายหมดนะ ค่ะ
ก็พร่องเท่าที่มันสามารถรับได้
ซึ่งณขณะนี้ทั้งกรมชลประทานทั้งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
พร่องน้ำตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วที่บางลาง
พร่องเสร็จแล้วก็ปิดปิดเพื่อเมื่อพายุมา
จากนั้นมาพร่องอีกทีที่เขื่อนราชประภา นะครับ ค่ะ

ปรากฏว่าวันนี้ก็เริ่มปิดแล้ว
ที่ปิดเนี่ยเพราะว่าเรารู้ว่าพายุมันจะเข้าพอดี
ตอนนี้ทราบว่าเมื่อฝนตกที่นครศรีธรรมราชและขึ้นมาแล้วปั๊บ

น้ำก็จะไหลไปที่สุราชผ่านแม่น้ำตาปี

มันสูงกว่า สูงกว่าครับอยู่ อ่า

เพราะตรงนี้เมื่อน้ำฝนตกที่นครศรีธรรมราช
มันจะเข้าไหลเข้าผ่านแม่น้ำตาปี
เข้าสู่โน่นครับสุราษฎร์ธานี ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งนะครับมันก็จะไหลออกมาข้างล่างครับ
สู่แม่น้ำตรัง ลงมาข้างล่างนะครับ ค่ะ
อันนี้คือแล้วอีกอย่างภายในจังหวัดนครศรีธรรมราชเอง
ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเมื่อกลางเดือนธันวาเนี่ย
ฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำท่วม

แล้วจู่ๆก็มีการพยากรณ์คาดการณ์ว่าพายุลูกนี้ก็จะขึ้นฝั่งนะครับ
เบื้องต้นใหม่ก็อาจจะไปที่ชุมพร
แล้วก็ล่องแล้วก็ไล่ลงมาถึงสุราษฎร์
ปัจจุบันนี้เข้าชัดเจนที่ปากพนัง

ปากพนังเองจะเห็นว่ามันมี ระบบ ระบายน้ำอยู่ด้วยบ้างพอสมควร
ชวดแพรกเมืองเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระดำรินะครับ
แต่ว่าระบบต่างๆที่ว่านี้มันสามารถรองรับได้
เฉพาะฝนที่ตกในในในพื้นที่เท่านั้นเอง
แต่เนี้ยจะเห็นว่าฝนที่ไล่มาเนี่ยมันไล่จากทะเลเข้ามานะมันปิด

ถ้าเกิดเราไม่รีบระบายออกก่อนนี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ย

ถ้าตอนนี้ที่เราคุยกันเนี่ยนะคะ
ก็คือเรายึดเอาตัวประกาศกรมอุตุฉบับที่ สิบเก้า
ที่บอกว่าเมื่อตอนห้าโมงเย็นพายุโซนร้อนปลาบึก
ศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอช้างกลาง

แต่อย่างว่าล่ะค่ะคุณผู้ชมอย่างที่เราฟังประกาศมาสิบกว่าฉบับแล้ว
คือลักษณะการไล่ของพายุมันชัดเจนแล้ว

แต่ที่ดรสมเกียจบอกเมื่อสักครู่นี้คือกำลังจะบอกว่า
คือต่อให้ผ่านนครศรีเข้าสุราช ครับ
หรือว่าจะไปออกอันดามันแล้วก็ตาม
ของที่ฝากไว้ยังต้องทำงานอยู่

ประมาณสองวันสามวัน คำสิ่งที่เอางี้

สิ่งที่นครศรีนครต้องเจอนี่คืออะไรคะ
น้ำจะอยู่กับที่ที่ท่วมแล้วกี่วันคะครับ
ที่ท่วมแล้วเนี่ยนะครับอาจจะ สามสี่ วัน

คือที่ฉันต้องการฟันทงเพราะห่วงพี่น้องเหลือเกิน

ขนพวกเครื่องไม้เครื่องมือไปเตรียมไว้แล้ว ค่ะ

ไม่ว่ากรมชนไม่ว่าทหารไปหมดเลยนะฮะ
เพราะเวลาผ่านไปแล้วไม่ได้ผ่านไปแล้วผ่านไปเลย

เป็นสิ่งที่ท้าทายเครื่องไม้เครื่องมือที่เตรียมการเอาไว้แล้ว

เราไปเตรียมการแล้วก็กำหนดจุดชัดเจนหมดแล้ว

ไม่ได้ขนไปในขณะที่เกิดเหตุการณ์นะ

นะคะนครเนี่ยจะบวก สามถึงสี่ วันนานสุดน่าจะเจ็ดวัน
ใช่ครับคือต้องอย่างนี้ครับว่าเมื่อฝนฝนตกขึ้นมาแล้วปั๊บ
มันใช้ระยะเวลาประมาณสองวัน น้ำจะไหลจากเขา
เข้ามาสู่ตัวเมืองตัวเมืองจะท่วมแล้วนะครับเนี่ย นะ อ๋อ
มันตกประมาณร้อยถึงสองร้อยมิลลิเมตรค่ะ
เมื่อเข้าตัวเมืองขึ้นมาปั๊บเนี่ยความสามารถในการระบายเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่
คราวก่อนเนี่ยมากกว่าเจ็ดวัน เพราะว่ามันมันระบายออกยาก
สิ่งกีดขวางทางน้ำเยอะแยะไปหมด
คือคราวก่อนนี่คือเดือนธันวาที่เพิ่งจะผ่านไปใช่ไหมคะ

นะคะเพราะฉะนั้นนครศรีธรรมราชต้องเตรียมรับหลังจากนี้

แล้วก็ไปเข้าต่อที่สุราช อ่า สุรา ที่สุราษฎร์
สุราชจะเจอภาวะแบบไหนคะถ้าสมมุติพายุผ่านไปแล้ว
สุราษฎร์นะครับในขณะที่ผ่านนครไปนะครับ
จะเห็นว่า มันจะมีลมมีฝนตกที่สุราษฎร์เช่นเดียวกัน ไอ้ ค่ะ
สุราชที่ว่านี้จริงๆแล้วมันเขาได้งดการระบายน้ำ
จากเขื่อนรัชประภาที่อยู่ตอนบนนะครับ
พายุลูกนี้นะครับมันก็จะไหล เคลื่อนที่ไป
เฉียวกับเขื่อนรัชประภานะครับแล้วก็ลงอันดามัน นะครับ
ในขณะที่ฝนพายุลูกนี้ไปปั๊บเนี่ยฝนจะตก
ตกปั๊บมันก็จะไหลเข้าอ่างดีนะโชคดีมีอ่างเก็บน้ำอยู่
กำลังจะถามว่าคือคาดการณ์ว่าน้ำส่วนหนึ่งที่ตก
จะเข้าที่เขื่อนด้วย เพราะฉะนั้นจะบริหารจัดการได้บางส่วน เข้าที่เขื่อน ด้วยครับ
บางส่วนครับ ใช่ครับ แล้วอีกประมาณสองวัน อ่า ค่ะ
น้ำจากที่ตกเหนือเหนือเขื่อนหรือตกใต้เขื่อนเนี่ย
มันก็จะไหลมาบรรจบกับแม่น้ำตาปี
แล้วก็ลงที่อำเภอเมืองของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อันนี้ใช้เวลาประมาณสองวันสามวันสุราษฎร์ไม่เท่าไหร่
สุราษฎร์ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่เพราะว่ามันมีแม่น้ำหลายสายกระจายออกได้ง่าย
ว่าของสุราชถ้าน้ำน้ำท่วมหรือขังรออยู่จะสอง
ไม่น่านานแต่นครมีปัญหา
นครให้ให้สามสี่วันหรือมากสุด

นอกจากนั้นเรายังต้องห่วงจังหวัดไหนอีกไหมคะ

เอาวันที่สี่ก่อนนะคะคุณผู้ชมที่จะได้รับผลกระทบอย่างที่บอกไปเนี่ย
คือขึ้นมาถึงประจวบชุมพรอันนี้ก็ไล่ไปหมด

ประจวบเนี่ยมีมีโอกาสนะครับมีโอกาสโดนหางอยู่
แต่ว่าที่หนักๆก็คือไปที่ระนองนะครับ ค่ะ
แล้วก็สุราชพังงาแน่นอนชัดเจน
ถ้าให้ให้วงวันนี้ก่อนถ้าวงวันนี้เลยคือนครศรีธรรมราช

มันไล่ตั้งแต่หนักตั้งแต่หนักตั้งแต่นี่ปัตตานีแล้วเข้ามาสงขลา นะครับ อ่า
ปัตตานีนะครับเมื่อเมื่อเมื่อตอนกลาง
เดี๋ยวคือเวลาเราพูดเราจะพูดแค่ตอนขึ้นฝั่งไม่ได้

เราจะต้องพูดตอนระยะของเขาด้วย
รัศมีนะครับที่เกิดพายุขึ้นมาตาพายุขึ้นมาปั๊บเนี่ย
ห่างจากตาพายุประมาณ ร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร จะมี ฝนด้วย
เพราะฉะนั้นเราต้องนับที่สงขลาปัตตานีใช่ ใช่เรา จะนับตอนขึ้นฝั่งไม่ได้ ต้อง นับตั้งแต่ตอนสงขลาปัตตานีโดน ค่ะ ใช่ นะฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฝนเริ่ม มันยังไม่เข้าขึ้นฝั่งแต่ฝนเริ่มฝนเริ่มตกวัดได้ประมาณวันที่สองแล้ว สองสามขยับ อ่า
ขยับขึ้นตามลำดับ นะครับแล้วก็ฝนตกหนักมากที่สุดตั้งแต่ไล่ตั้งแต่นราธิวาสนะครับยะลาปัตตานี ยะลาเนี่ยตอนไม่ไม่ได้ติดยะลานี่ ค่ะ อ่า

ถ้าเราไล่ดูสามจังหวัดก่อน อะ ปัตตานียะลานราธิวาสณตอนนี้ที่เราคุยกันจังหวัดไหนต้องระวัง ปัตตานี ซึ่ง ยะลาเบาแล้วถ้าปัตตานีตอนนี้ถ้าระวังเนี่ยระวังไปอีกประมาณสักกี่วัน ครับ ปัตตานีฮะ ปัตตานี ยะลาเบาละ

สงขลานี่สงขลานี่เอ่อตอนนี้มันฝนมันตกหนักแต่เมื่อวานแล้วเพราะนั้นก็บวกไปอีกสองวัน นะฮะเพิ่งสอง สองสองสองสองวันครับเพราะ มันมันมันเพิ่งตกนะตก แต่เมื่อวานค่ะค่ะ สงขลาก็สองวันเหรอคะอ๋อ ไม่หมายถึงสงขลาโดยโดยพื้นที่สงขลาจะทำให้อยู่นานกว่านั้นไหมคะความเป็นเมือง
สงขลานี่ถ้าพูดถึงสงขลาต้องนึกถึงทะเลสาบสงขลา
บวกกับทางด้านพัทลุง แล้วก็มี ค่ะ
หาดใหญ่อยู่ด้วยใช่ไหมครับไอ้เนี่ยเห็นว่าสงขลาเนี่ยฝนตกตรงนี้ร้อยเกือบเกือบสองร้อยมิลลิเมตร

สงขลาเนี่ยมันมีที่ระบายน้ำค่อนข้างเยอะหน่อย นะฮะมันมันมันดีกว่านคร อ๋ออ๋อ

นครแบน โครงสร้างมาแล้วมันมีสิ่งกีดขวางเยอะมาก

มันมันเป็นสนามบินก็ดีตอนนี้สนามบินก็ปิดไปแล้วนะครับ ค่ะ
จะเห็นว่านครศรีธรรมราชพยายามแก้ไขหลายครั้งฝนตกทางบนมาปั๊บเนี่ยทางน้ำที่จะออกมามันแคบ แคบมาก
จนกระทั่งรัฐบาลเองนะวางแผนระยะยาวเพื่อจะทำหน้าที่ผันน้ำออกไปให้มากกว่านี้ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือว่าถ้าเป็นยาลาห่วงน้อยหน่อยไม่ใช่ไม่ห่วงนะห่วงน้อยหน่อยนะคะกังวลน้อยหน่อย
ส่วนของปัตตานีบวกสองวัน ณวันนี้ที่เราคุยกัน บวกสองวัน
ผู้ว่าผู้ว่ารายการจังหวัดชัดเจนครับขอเวลาอีกสองวัน อ่า
ส่วนของสงขลาบวกสองวัน ต่อให้พื้นที่โดยเฉพาะหาดใหญ่เป็นแอ่งก็ตาม สองวันครับ
แต่ว่าระบบระบายน้ำมีเยอะเพราะฉะนั้นสองขาบวกสองวันนะคะที่ต้องเจอภาวะนี้
สุราธานีไม่น่าหนัก
สุราธานีไม่ไม่ค่อยหนักไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
แต่ว่าขอดูฝนที่ตกคืนนี้ คืนนี้ฝนจะตกหนัก
แล้วที่อื่นอย่างเช่นพัทธลุงพังงากระบีตรังสตูน

พัทธลุงตอนนี้ค่อนข้างเบาแล้วนะครับ
เพราะว่าพัทลุงเองอยู่ทางตอนใต้ของนครศรีธรรมราช นะครับ อ่า
แล้วก็พัทลุงเองนะมีปัญหาคือว่าน้ำจะไหลลงเข้าสู่ทะเลสาบสงขลา นะครับ ค่ะค่ะ
บางครั้งเนี่ยการไหลลงอาจจะช้าไปหน่อยนะครับค่ะ

แต่จังหวัดตรังเองก็จะไม่รับผลกระทบมากนัก

กระบี่นี่เขาบอกว่าเขารออีกประมาณสักวันสองวัน
นครศรีธรรมราชสุราชแล้วก็เขาไปเขื่อนราชภา
แล้วออกนู่นตอนเหนือของตอนเหนือของพังงาแล้วออกระนอง

ที่เรากังวลก็คือว่ามันจะตลบหลัง
ก็คือว่าฝั่งอันดามันฝนจะตกด้วยเหมือนกัน
ไม่ใช่มองเฉพาะหน้าบ้าน
หลังบ้านต้องระวังด้วยก่อนออกจะสั่งลาขึ้นมา
ก็คือเมื่อไปแล้วปั๊บมันจะมีกลุ่มเมฆฝนตกอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยค่ะตอนตลบหลังเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวถามระนองให้นะคะ
แต่ว่าถ้าสรุปจากที่ดรสมเกียจบอกมาสักครู่นี้
คือว่าที่จะนานหน่อยโดยกายภาพของจังหวัด

ที่เจอฝนตกหนักระบายน้ำที่จะกลับมาเหมือนเดิมราวสองวัน
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาและจะพูดถึงด้วยว่า
อันนี้คือจะไม่แรงแล้วใช่ไหมขึ้นฝั่งแล้วไม่แรงแล้วใช่ไหม
ไม่มีอะไรจะแปรผันไปกว่านี้แล้วใช่ไหม
ถ้าจะเกิดขึ้นคือเบากว่านี้แล้วใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวจะกลับมาด้วยทำไมรอบนี้เตือนเร็ว
ทำไมรอบนี้ถึงขนาดอพยพทำไมรอบนี้ดูกังวลจังคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมได้อ่านข่าว
ประวัติของสิ่งที่เกิดขึ้นที่พื้นที่ภาคใต้เนี่ย
จะนึกไปถึงสมัยที่นานแล้วคือเกพายุเกนะคะตอนนั้นเป็นไต้ฝุ่น
ซึ่งแรงมาก เดี๋ยวนะเวลาเวลาเราพูดว่าแรงเราเราหมายถึง แรงแรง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
แต่จะไม่เหมือนกับเวลาที่แบบ เขาเรียกอะไรคะ
เคลื่อนตัวการเคลื่อนตัวจะคนละอย่างกัน
การบอกคุณสมบัติของพายุนะครับ บอกสองอย่าง
อย่างแรกก็คือว่าตัวที่ลมที่พัดรอบตาพายุเนี่ยนะครับ
แรงศูนย์กลางเนี่ยเท่าไหร่ นะครับมันมีเกณฑ์อยู่ ค่ะ
ถ้าระดับไม่น้อยไม่เกินกว่า หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถ้ามากกว่าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็กลายเป็นไต้ฝุ่นแบบนี้เป็นต้น
แต่ไอ้ตัวตาตาพายุเนี่ยมันมีมันมีชีวิตมันเคลื่อนที่ได้ ค่ะ
การเคลื่อนที่ไปมันก็หมุนไปด้วยเคลื่อนที่ไปด้วย
การเคลื่อนที่ของมันนะครับมันจะช้า
คราวนี้ประมาณ สิบแปด บ้าง ยี่สิบ บ้าง ซึ่งจัดว่าเร็ว ค่ะ
เนี่ยเหรอคะปลาบึกเนี่ยเหรอถือว่าเร็วเหรอคะ
เร็วครับเร็วมันช้าอยู่ตอนช่วงต้น
ตอนที่อยู่ที่ใกล้ๆจังหวัดนราธิวาสนั้นช้าอยู่เล็กน้อย
ตอนหลังปั๊บเนี่ยก็เคลื่อนที่เร็วมากเพราะว่าเราคาดการณ์
ทั้งกรมอุตุนิยมวิทยาทั้งสสนกซึ่งเรา ระบมระดมมันสมอง
คิดกันนะครับ เอาแบบจำลองหลายค่ายมาดูร่วมกัน
ก็คาดการณ์ว่าพายุเนี่ยจะเข้านะครับประมาณหกโมงเย็นวันนี้
แต่สุดท้ายสุดเข้าประมาณเที่ยงครึ่งเที่ยงสิบห้านาทีเร็ว เข้าเร็ว
แต่เร็วก็ไม่ได้ก็ดีครับที่เร็วขึ้นมาปั๊บเนี่ย
ถ้ามันอยู่มันป้วนเปี้ยนอยู่ทางแม่น้ำ
หรือว่าทะเลทะเลนานๆขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันจะสะสมพลังมากขึ้น
ทำให้มีฝนตกมากขึ้น คือ
คือพายุเนี่ยถ้ายิ่งขึ้นฝั่งเขาจะยิ่งเบาลงดิฉันเข้าใจถูกไหมคะ

เพราะฉะนั้นรีบขึ้นฝั่งก็จะดีกับเราเอง

พอเข้าอ่าวไทยปั๊บมันมีที่เล่นไม่มากนัก
นะครับถ้าขืนป้วนเปี้ยนอยู่นานขึ้นมาปั๊บ
มันจะทำให้ กินพวกน้ำไปเยอะแยะ
มันทำให้อ้วนอ้วนเสร็จปั๊บมันจะมีพลังมากขึ้น

มันก็ทำให้เพราะมันแน่นอนมันต้องขึ้นอยู่แล้วแต่จะ ขึ้นที่ไหน ค่ะ
ถ้าป้วนเปี้ยนนานขึ้นมาปั๊บเนี่ย รอบนอกของตาน้ำเนี่ยนะครับ
ตาพายุเนี่ยมันจะเกิดฝนเยอะ
เพราะฉะนั้นเมื่อศูนย์กลางเข้ามาแล้วปั๊บเนี่ย
ครับแต่บริเวณรอบๆประมาณร้อยรัศมีร้อยถึงร้อยห้าสิบกิโลเมตร
ก็จะเกิดฝนนะครับตัวตาตาพายุนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่อืม
แต่มันแรงลมเท่านั้นเอง แต่ฝนที่ตกขึ้นบริเวณห่างออกไป ค่ะ
นั่นก็หมายความว่าแม้ว่าจะผ่านที่นครศรีธรรมราช

เพราะว่ามันอยู่ในรัศมีไม่เกินร้อยร้อยกิโลเมตร

แขนเนี่ยกวาดไปด้วยกวาดไปเรื่อยใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นต่อให้เราบอกว่าเนี่ยไงขึ้นที่นครศรี
แล้วก็หมุนอยู่เดี๋ยวไปที่สุราชต่อแล้วนะอันนั้นเวลาเราพูดถึงเราพูดถึงศูนย์กลาง

แต่อย่าลืมว่าเขากางแขนกวาดไปเรื่อย

ถ้าเราเอาปลาบึกเนี่ยนะคะมาดูแล้วเราไปเทียบกับพายุเก

หนักและใหญ่ แรงกว่าเยอะ คือตรงกลางเนี่ยแรงกว่าเยอะ แต่ทีนี้มีอีกตัวหนึ่งค่ะ ใหญ่ แรงกว่า ครับใช่ครับ
ที่ดรสมเกียจบอกมาสักครู่นี้คือความเร็วในการเคลื่อนตัวเขา อันนี้ของปลาบึกถือว่าเร็ว ครับ
ก็ผมว่าเร็วฮะเร็วเร็วเร็วเร็วเพราะว่าที่เร็วเนี่ยเพราะว่าเอ่อเรียนว่าเอ่อถ้าเกิดว่าเป็นพายุที่แช่นาน
ท่านคงจำได้เมื่อไม่กี่ปีที่สกลนครนั่นแช่อยู่เป็นวัน
มันตกหนักตกนานนะครับหรือแม้กระทั่งที่แก่งกระจาน นะฮะ ค่ะ
ที่ที่ที่ผ่านมานะครับเห็นว่ามันมันตกอยู่ประมาณ สามสี่ วันเนี่ยแบบนี้ทำให้ดินเนี่ยชุ่มชื้นมากขึ้น
ตกแป๊บเดียวนะครับรับรองนะน้ำกระจาย ค่
แต่คราวนี้นะครับมันก็หนักตรงที่ว่ามันเกิดลมมรสุมแล้วก็ฝนตก มาแล้วช่วงประมาณกลางๆเดือนธันวา ค่ะ
ผมเรียนว่า ระบบการป้องกันระบบระบายน้ำที่ภาครัฐหรือเอกชนหรือชาวบ้านรับรู้มาแล้ว

เพราะฉะนั้นก็คือการเตรียมตัวเนี่ยมันเตรียมตัวมามานานแล้ว

มันก็ทำให้ ทดสอบเรื่องของการเตรียมการของระบบระบายน้ำของภาครัฐ
แล้วก็เอกชนแล้วก็ในในฐานะที่เป็นประชาชนด้วย
ผมเรียนว่า การเตรียมการครั้งนี้นะครับ
ภาครัฐเนี่ยได้มอบหมายนโยบายชัดเจนว่า
จะต้องทำในเชิงของป้องกัน ให้มากที่สุดเท่าที่มากได้ ค่ะ
ไม่ใช่ไปตามเก็บกวาด ป้องกัน ไม่ต้องตามเก็บกวาด
ป้องกันเอาไว้ ถึงแม้ว่าอาจจะมีการเรียกว่าให้ข่าวออกไปอ่าค่ะ
เพื่อให้ประชาชนรับรู้เขาบอกต้องส่งข่าวเนี่ย

ท่านสังเกตชัดเจนนะครับว่าเหตุการณ์ยังไม่เกิด

ทหารก็ไปช่วยนะครับภาคพลเรือนต่างๆ

ข้อมูลจะเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น อันนี้ เป็นจุดดีซึ่งเดี๋ยว
ว่าเอ๊ะทำไมรอบนี้เตือนดูน่ากลัวจัง

แต่ว่าปลาบึกเคลื่อนตัวเร็วกว่าพายุเก ครับ
พระยุเกจะแช่แช่ แล้วแช่คือการแช่แล้วอยู่นานเนี่ย แช่แช่ครับใช่ครับ
แรงลมเนี่ยแหละที่จะทำลายด้วยไม่ใช่แค่ฝนที่แบบเหมือนแบบกวาดไปใช่ไหมคะ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกันนะตอนนี้ความห่วงว่าจะไปแรงเหมือนพายุเกไม่มีแล้ว
ไม่มีตั้งแต่ต้นแล้ว และเมื่อขึ้นฝั่งแล้วไม่มีแล้วที่จะแรงกว่านี้ เขาจะค่อยๆอ่อนตัวลง ใช่ไหมคะเมื่อสักครู่นี้ค้างคาไว้ค่ะว่าก่อนจะหลุดออกไปทางอันดา ไม่มีแล้วไม่มีแล้วครับ ไม่ ใช่ครับ

เนื่องจากว่าประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มคืนนี้นะครับ
อันนี้คือมันเจอแรงเสียดทานที่เป็นภูเขาอยู่นะครับ
พอจากนั้นปั๊บเนี่ยการเคลื่อนตัวขึ้นไปออกฝั่งทะเลอันดามันเนี่ยนะครับ
มันจะทำให้เกิดลมและฝน ขึ้นเยอะไปตามไปด้วย ค่ะ
นั่นก็หมายความว่าบริเวณชายขอบของ
ของตัวตัวทะเลที่ติดอันดามันนะครับ
รวมถึงในพื้นดินด้วยก็จะเกิดฝนเยอะนะครับ
ผมเรียนว่าตอนนี้เราพุ่งเป้าไปที่ตอนทางเข้า
แต่ทางออกต้องต้องคำนึงถึงด้วย
ซึ่งตรงนี้เองท่านผู้ว่าราชการจังหวัดวันนี้ก็มีการประชุม ค่ะ
ในหลวงรัชกาลที่สิบท่านมี ท่านเป็นห่วง
ท่านได้มอบหมายให้องค์คมนตรีมาประชุมร่วมกับหน่วยงานของรัฐบาล
ประชุม video conference ชัดเจนนะครับว่า
แต่ละพื้นที่มีความมีมีความปรารถนาที่จะใช้ระบบการป้องกัน

ทั้งที่มันยังไม่เกิดเท่าไหร่นัก
แต่ก็อาจจะมีสูญเสียบ้างเล็กน้อยอย่างที่ทราบกัน
ก็เรียนว่าด้วยข้อมูลข่าวสารที่เกิดขึ้นด้วยการเตรียมการแบบนี้
ทำให้ ระบบต่างๆที่ที่เราพยายามพัฒนาขึ้นมา
เมื่อก่อนจำได้ไหมครับเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะไม่คลุกคลักกันบ้าง

แต่ในขณะนี้นะครับได้เรียนว่าจากประสบการณ์

แล้วก็มีการบังคับบัญชาชัดเจนตั้งแต่ข้างบนลงล่าง

โดยมีผู้ว่าการจังหวัดเป็นหัวหอกหลัก

บางแห่งใช้ทหาร รับร้อยนายประจำจุด
เพราะบางคนไม่อยากออกนอกพื้นที่
เพราะกังวลว่า ทรัพย์สิน ไปขนมา ก็ต้องไปขนกันนะต้องไปขอร้
ใช่ครับ อันนี้คือสิ่งต่างๆที่รัฐพยายามบังคับ
เพราะว่ากฎหมายพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ชัดเจนนะครับว่าหากไม่ออกมีมีความผิดอยู่เหมือนกัน อ่า
คืนนี้ข้ามไปวันที่ห้าเนี่ยน่าจะเกือบหลุดออกแล้วใช่ไหมคะ

เกือบหลุดก็จะไปจะไปออกที่ระนอง
ครับใช่ครับ ระนองครับใช่ อ๋อที่ระนอง แต่อย่างที่

ต่อให้ออกไปแล้วแต่แขนจะยังกวาดให้ฝนตก

ยังต้องระวังตามที่กรมอุตุประกาศอยู่นะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงสุดท้ายเดี๋ยวกลับมา

ทำไมเรามาเจอพายุกันในเดือนนี้
ช่วงรอยต่อใช่ไหมคะอันนี้เพิ่งฉลองปีใหม่ทำไมขนออกจากบ้านกัน
ทำไมต้องเตือนคนที่อยู่ที่แท่นขุดเจาะต้องกลับเข้ามา
เรือประมงห้ามออกสิชาวบ้านเนี่ยอยู่ริมเนี่ยไปเลย
นักท่องเที่ยวต้องเตรียมรับมือเอ้าทำไมมาเกิดเดือนนี้มันกำลังเกิดอะไรขึ้นคะ
แล้วรอบนี้ตอนแรกประเมินกันใหญ่กว่านี้เหรอ
ทำไมถึงต้องเตือนกันหนักขนาดนี้สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะอย่างที่ดรสมเกียจบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะคือว่า
ให้สบายใจคือคำว่าสบายใจเนี่ยคือจะยังโดนฝนต่อ
จังหวัดที่ห่วงที่สุดโดยกายภาพคือนครศรีธรรมราช ใช่ครับ

ยังอยู่กับท่านประมาณ สามสี่ วันนะคะสั้นสุดมากหน่อย เจ็ด วัน
นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเจอแล้วก็จะประมาณสองวันในทุกจังหวัดที่เราประกาศชื่อมา

แล้วก็พายุน่าจะหลุดไปประมาณพรุ่งนี้แหละออกจากฝั่ง
แต่ว่าฝนยังตกอยู่เพราะแขนยังกวาดอยู่ ใช่ครับ

แต่ทีนี้ดิฉันไม่ค่อยคุ้นเลยเวลาที่รายงานข่าวของเมืองไทยที่บอกว่า
อบพยพออกจากพื้นที่เพราะพายุจะเข้า ครับ
ไม่ค่อยเจอนะคะ ไม่ค่อยเจอให้อบพยพก่อนเข้า ฮะ
คนที่ทำงานที่แท่นขุดเจาะอันนี้เราไม่ค่อยเจอ
เวลาที่เราต้องรายงานค่ะอบพยพออกมาก่อน
เตือนนักท่องเที่ยวชาวบ้านให้ไปรวมกันตรงไหน
รอบนี้คือเดี๋ยวนะคะคือใช่เขาแรง
แต่เขาไม่ได้แรงมากอย่างที่เราอาจจะกังวลกันตอนแรกป่ะคะ
ก็เรียนอย่างนี้ครับว่าเรารัฐบาลเองเขาพุ่งเป้าว่า
อย่าให้มีคนเสียชีวิตเป็นสำคัญ อ่า

เพราะฉะนั้นการป้องกันเนี่ยถึงแม้ว่าจะเสียเวลาไป
แต่ว่าเราเซฟเรื่องคนเรื่องเรื่องทรัพย์สินยอมปล่อยนะครับ
อันนี้เป็นอันหนึ่งทีนี้ประเด็นสำคัญคือคือว่า
มันเกิดที่ทะเล แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ค่ะ
เมื่อเกิดทะเลขึ้นมาปั๊บอาจจะเกิดคลื่นสูง
เรามีการคาดการณ์หมดแล้วว่าจะสูงสุดไม่เกินสามเมตรนี้เป็นต้น
และอีกอันหนึ่งก็คือว่า เมื่อฝนตกหนักขึ้นมาแล้วปั๊บเนี่ย
บริเวณเชิงเขาลาดเชิงเขา นะครับ อาจจะเกิดดินโคลนถล่ม
จึงเน้นให้คนที่อยู่หรือชาวบ้านที่อยู่เชิงเขาอพยพด้วย
อันนี้คือคำที่มาที่อพยพบริเวณเชิงเขา
แล้วไอ้ที่อพยพบริเวณที่เป็นชายทะเลเนี่ยก็คืออพยพในกรณีที่คลื่นสูง
เพื่อให้พ้นจำคงจำได้นะครับซึนามิที่เกิดขึ้น
นั่นคือต้องอพยพคนออกมา อันนี้ก็ใช้เกณฑ์เดียวกันนะครับ ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะไม่แรงมากนัก แต่ด้วยความปลอดภัย ค่ะ
และประสบการณ์ของของความร่วมมือของคนเหล่านี้ด้วยนะครับ
ก็ทำให้ ชาวบ้านนะครับประชาชนเอกชนนะครับ
ให้ความร่วมมือมีการในหลวงพระองค์ท่านก็พระราชทานครัว
ไปที่ท้องที่สามารถที่ทหารทำให้ทำให้เลยนะครับ
อันนี้เป็นจุดเด่นที่สิ่งอำนวยความสะดวกข้อมูลข่าวสารไปถึง
แล้วก็หลายฝ่ายก็ ตระหนักถึงสิ่งที่ผ่านมาในอดีต
ว่ามันมันช้ำขนาดไหน นะฮะรัฐก็เลยต้องใส่ไปเต็มที่ครับ ค่ะ
ที่ดรสมเกียจอธิบายเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณผู้ชม
ที่พูดเราพูดถึงน้ำยกตัว storm surge นะคะ
เหมือนซึนามินะคะจะเป็นคนละแบบกัน
แต่ว่ารอบนี้คือก็พยากรให้เตรียมเอาไว้
เพราะฉะนั้นก็เลยมีการอพยพคนที่อยู่ใกล้น้ำ

ปกติแล้วดิฉันเข้าใจถูกใช่ไหมคะ
ว่าเวลาเราจำได้ว่ามีพายุเนี่ย

ในฤดูฝนฝนต่อกับหนาวอะไรอย่างนี้นะคะ มาโผล่อะไร คือคราวนี้มันแปลก มันแปลกนะครับจริงๆแล้วมันจะมาช่วงพฤศจิกาและธันวาแต่คราวนี้มันหายไปสี่สิบห้าสิบปีแล้วมันแทบจะไม่มีมาเลยนะมาโผล่ตรงมกรา
คือที่ที่รอบนี้ช่วยกันอบพยพนี่คือ
ปีไม่เคยเกิดช่วงเวลานี้

ข่าวเรื่องของพายุเนี่ยมันเกิดขึ้นแพร่หลายมาก
แล้วเกิดพับตายเยอะสิวเสียเยอะโดย เฉพาะต่างประเทศ ค่ะ
เราก็เลยมีความทุกเราทุกคนก็ตระหนักนะครับ
ในหน้าที่ความรับผิดชอบต่อทรัพย์สิน และคนด้วย ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยต้อง วิเคราะห์ร่วมกัน
แล้วก็ลงมติร่วมกัน แล้วก็ลงในพื้นที่ร่วมกัน

เครื่องไม้มือไปหมดแล้วประจำพื้นที่หมดแล้วเรียบร้อย

เขาย้ายไปตั้งถิ่นที่โน่นสุราษฎร์ธานี
วิเคราะห์ร่วมกับกรมอุตุร่วมกับทางด้านสสนก.
เป็นการชี้เป้าล่วงหน้า ขออีกนิดนึงค่ะจริงๆหมดเวลาแล้วคือ
นานแล้วไม่เคยเกิดคือพายุเข้าที่เขาเรียกอะไรเข้า

ส่วนใหญ่ เราจะโดนเขาเรียกอะไรพวก ได้รับอิทธิพล จากลมมรสุมจากพายุอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ ได้รับอิทธิพล อ่าใช่ครับใช่ครับใช่อ่า
แต่นี่คือเข้าเราด้วย ปกติภาคใต้จะมีจะมีลมมรสุมอยู่แล้ว
แต่ว่าเป็นลูกๆแบบนี้ไม่ค่อยจะมี นานๆครั้งหนึ่งนะครับ อ่า
นานก็ใหญ่เลยนะอันนี้ก็เป็นด้วยความห่วงใยนะครับ เพราะ ค่ะ
ออกมาปั๊บเนี่ยทุกคนก็ตระหนักแล้วว่ามันอาจจะผลกระทบ
เพราะว่ามันวิ่งเข้ามาตรงเข้ามาเลยนะฮะ อ่า
แต่เนี้ยมันมันเฉียงมานิดหน่อย มันก็เลยลดความสูญเสียไปบ้าง
ค่ะคุณผู้ชมคะที่ดรสมเกียจอธิบายให้ฟัง
ก็คือหน่วยงานเขามีการปรับโครงสร้างกันนิดหน่อยตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ
แล้วก็การรายงานตรงมาเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็คือเข้ามากองรวมกันอยู่ที่สธนชด้วยนะคะ
แต่ว่าทำทุกหน่วยงานนะคะทุกหน่วยงานยังเป็นหลักของตัวเองอยู่แล้วนะคะ
แต่พอข้อมูลมันมาก็เนี่ยก็วางแผนกันได้ว่าจะไปทางไหน
เพราะฉะนั้นรอบนี้ที่เราได้ยินข่าวมาก็เลยเป็นที่มาว่าเอ๊ะทำไมมันดูน่ากลัวจัง
คือมันไม่เคยเกิดในช่วงเวลานี้มา สี่สิบห้าสิบ ปีแล้ว
คนเราอาจจะคิดว่าน่ากลัวทุกรอบตั้งแต่แก่งกระจานมาก็น่ากลัว
แต่ว่าน่ากลัวเพราะผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนได้รับรู้แล้ว
ถึงภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นและมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
แล้วการทำงานกระบวนการทำงานก็เป็นสิ่งที่ท้าทายด้วยครับ ค่ะซึ่งคุณผู้ชมคะเดี๋ยว
รายละเอียดเอาแบบนาทีต่อนาทีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่ในไทยรัฐนิวส์โชว์คุณเขมสอนคุณภาคภูมิรออยู่แล้วรอต่อจากนี้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณดรสม เกียรติอีกครั้งนะคะ แล้ววันนี้ลากันไปเกินไปเลยนะคะสวัสดีค่ะครับ ด้วยความยินดีครับ ครับสวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ